คุณผู้ชมนอกจากอุบัติเหตุมาดู การทะเลาะวิวาทครับ
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นจริงเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แต่ยังตามจับกลุ่มตัวทั้งสามคนที่ก่อเหตุไม่ได้
เหตุการณ์นี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วมีการใช้มีดแทงท้องอีกฝ่ายหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
โดยเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนคุณผู้ชม

เป็นนาทีที่วัยรุ่นสองกลุ่มเขามีปากเสียงกัน
คือยังไม่ได้ทำร้ายยังไม่ได้แทงกัน
พอทะเลาะกันริมถนนบ้านก่อ
ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมปีที่แล้วในช่วงเช้ามืดนะคะ
แล้วก็ใช้อาวุธมีดในการต่อสู้ทำร้ายร่างกาย
จนทำให้สองวัยรุ่นถูกแทงเข้าที่บริเวณท้อง
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่ายังจับผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้
แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยดูสิคะ
เห็นไหม เออบันทึกภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นได้
ฝ่ายที่ถูกแทงเนี่ยมากันหลายคนมากันทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
แต่ว่ามีผู้ชายเสื้อขาวในกลุ่มของฝ่ายที่ถูกแทง
เดินไปหาเรื่องสามวัยรุ่นที่ถูกออกหมายจับ
ตอนนั้นเขากำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่
แล้วก็โตเถียงกันสุดท้ายออกไปด้านนอกร้าน
เกิดการชกต่อยกันตอนที่เนี่ยค่ะ
ในวงกลมนี่แหละสีขาวผู้ชายคนนี้
พอเขามีเรื่องกันตรงนี้เนี่ยนะเขาก็ออกนอกร้านไป
แล้วก็มีไปชกต่อยกันอีกสองต่อสาม
นี่ตรงนี้ค่ะ ใช่แล้วฝ่ายวัยรุ่นที่มีสามคนเนี่ยเอามีดออกมา นอกร้านนะฮะ
เอามีดออกมาแทงที่ท้องของผู้ชายเสื้อขาว
คุณผู้ชมยังจำได้นะผู้ชายเสื้อขาวเข้าไปหาเรื่องก่อน
ในข่าวหลายข่าวรายงานบอกว่าแทงจนไส้ทะลักค่ะ
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นผู้ที่ก่อเหตุทั้งสามคนก็ขี่รถหลบหนีไป
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด
ก็บอกนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นคดีค้างเก่าของปีที่แล้ว
มีกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายที่ก่อเหตุได้ชัดเจน
ก็มีการประกาศรางวัลนำจับ สองหมื่น บาท
ผู้ที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่ม

คือแสดงถึงความเป็นอันทภาณสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
เพราะว่าคนเจ็บไม่เคยรู้จักกับคนร้ายมาก่อน
ก็จะต้องเร่งรัดจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วนะคะ
ล่าสุดมีการสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
นำภาพผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งสามคน
ไปติดไปประชาสัมพันธ์ตามหอพัก
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างในพื้นที่
แล้วก็ประสานไปยังตำรวจโรงพักอื่นด้วยนะ
บอกว่าให้ช่วยติดตามหาเบาะแสของสามคนที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมาย

ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้ว
แล้วรู้เบาะแสแจ้งมาได้เลย
ให้เบอร์โทรศัพท์ของผู้กำกับเอาไว้เลยนะคะ

เบอร์ผู้กำกับสพบ้านเป็ดนะคะ